ก่อนที่จะมาทำเค้กหรือเครื่องสำอางทุกอย่างต้องพร้อม
ทำไงก็ได้หนูแต่งแม่ก็ไม่สวย ก็โทรมาขอเป็นพี่พลอยมาแต่งได้ไหม
เพราะเราอยากให้พ่อกับแม่เขา ได้ปลอดภัย
น้องเขาก็เข้าไปกอด แค่นั้นเราก็ยิ้มกลับบ้านละ
ชื่อทีมอาสาอิสระแต่งหน้าศพฟรี
แต่เพจของพลอยพลอยจะตั้งชื่อว่ารวมพลคนอาสาแต่งอาสม

กว่าที่จะมี พี่ๆน้องๆเข้ามา

ร้อยกว่าคน เวลาสมมติว่ามีเคสที่กทม.

มีส่วนตัวจบปโทเป็นแอร์โฮสเตส แล้วก็เอ่อเป็นข้าราชการทำงานประจำสาวโรงงาน ออฟฟิศ
หัวหน้า คิว ซี มีหมดเลยค่ะ หมอพยาบาลก็มี เยอะมากแต่ว่าพลอยจะบอกทุกคนว่า
ทุกคนต่างหน้าที่ต่างการงานต่างฐานะ ถ้าเข้ามากลุ่มจิตอาสาเราแล้วเนี่ย ให้วางข้างนอกเข้ามาเราทุกคนเท่าเท่ากันหมด
คือพลอยชอบตรงที่ว่าทุกคนให้เกียรติกันรักกัน เขาทำได้เขาไม่กลัว แล้วน้องๆนักศึกษาเองค่ะ
ปอยก็ถามว่าน้องไม่กลัวเหรอบอกกลัวพี่แต่หนูอยากทำอยากอยากช่วยสัง
ก็คือเกิดจากที่พลอย พลอยเป็นคนกลัว กลัวเรื่องที่มองไม่เห็นมากค่ะ กลัวผีมาก
ถ้าพูดตรงๆก็คือพลอย ฝันแล้วรู้สึกว่า

ออกมาช่วยกันให้หมด พลอยก็ถามว่าช่วยอะไร แต่งหน้า พลอยก็บอกแต่งหน้าคืออะไร พอหลังจากนั้นก็ตื่นขึ้นมาก็เลย search หาในอินเทอร์เน็ต ว่ามันมีเรื่องแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ
ก็เลยไปทักเพื่อนอีกคนนึงที่ที่ทำด้านแต่งหน้าศพเหมือนกัน
เขาก็เลยแนะนำให้ลองไปทำ

ยอมรับว่ากลัวแล้วสั่นนะมือสั่นใจสั่นแต่
พลอยก็เลยเหมือนท้าทายว่า
ถ้าทำแล้วจะหยุดฝันร้ายไหม

มันก็ได้ทำมาตลอดเหมือนหนูต้องทำจน

สำหรับ สำหรับผู้วายชน
เราจะเรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ของเรา

ถ้าเกิดจากอุบัติเหตุค่อน
ข้างจะต้องหนักแน่นอนค่ะ

หลักสูตรก็จะมีหนึ่งอย่างเช่นนะคะ
รถชน ลูกตาหลุด

เค้ก รสเอ่อ ครับผม

แต่งหน้าคิดแต่ว่าทำยังไง
จะทำยังไงให้ญาติเขาได้ คือหยุดหยุดหยุดร้องไห้อะค่ะ
แล้วก็อยากจะให้แบบครั้งสุดท้าย
อะได้ได้เข้าไปกอดได้เข้าไปอำลา
ตอนนั้นลูกเขายังเล็กมากเขากลัวพ่อเขาเขาไม่กล้าเข้าไป
พออาสาแต่งเสร็จก็ก็กล้าที่จะเข้าไปกอดพ่อ
มันก็เป็นสิ่งดีของอาสาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเรา
มันเป็นสิ่งที่เราทำให้เขามีความสุข
แล้วก็จะมีเคสที่ที่แต่งที่โรงพยาบาลนะคะ อะญาติโทรมา
คุณพลอยคือคือหนูว่ารักแม่มากแต่หนูจะทำยังไง ที่หนูจะเข้าไปกอดแม่ได้
พี่ช่วยพี่ช่วยหนูหน่อยทำไงก็ได้หนูแต่งแม่ก็ไม่สวย
ก็โทรมาขอเป็นพี่พลอยมาแต่งด้วยไหม
พลอยบอกได้ พอก็แต่งเสร็จเป็นมะเร็งค่ะคุณแม่เป็นมะเร็ง
น้องเขาก็เข้าไปกอด แค่นั้น
ก่อนหน้านั้นคือเราแต่งหน้าไม่เป็นใช่ไหมคะ?
มันยังไม่ดีพอสำหรับเรา
พลอยก็เลยไปเรียนแต่งหน้าเพิ่ม

เธอจะเรียนไปทำอะไร
พลอยบอกจะไปแต่งหน้าศพ อาจารย์
อันนี้คือมีแน่นอนคือเรา
ควักเองเราจ่ายเอง ใช่ค่าใช้จ่ายเดินทางทุกอย่างเครื่องสำอางตัวไหนขา
แฟนเพจเอ่อเราจะรับจากแฟนเพจด้วยถ้าบางตัวมันขาดเราก็ต้องซื้อควักด้วยตัวเอง
ใช้แบบเดียวทุกอย่างค่ะแต่ว่าเรายี่ห้อยี่ห้อไหนเราแต่งได้หมด
ยกเว้นแค่ที่ที่ที่ฝนไม่ไม่ไม่ใช้นะคะ ที่ผู้วายชนไม่ใช้ก็คืออายไลเนอร์กับ
บาคาร่าซึ่งเวลาเข้า เอ่อโรงเย็นปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะยืมได้
Step แรกที่เราจะทำก็คือจะเช็คสภาพร่างก่อน ว่ายากมากแค่ไหน
แล้วก็ทำความสะอาดเช็ดใบหน้าให้สะอาดที่สุด
ก็แต่งปกติทั่วไป สุดท้ายก็ ทำให้มีน้ำมีนวลมีออร่ามากที่สุด
ทำผมเซ็ตผมให้ถ้าผู้หญิงก็จะมีทาเล็บให้ ถ้ามีรอยตามแขนตามขาคือ

ขอรับมือหนึ่งและมือสอง
เพราะว่าหมดอายุพลอยพลอยจะห่วงอาสา
เวลาฝุ่นที่เราปัดสูดดมเข้าไปแมสบางครั้งก็ไม่ได้ว่าจะเก็บได้หมด
แล้วก็ แล้วก็เอ่ออาสาเผื่อโดนแล้วแพ้
แล้วเราก็อยากให้อาจารย์ใหญ่ได้ใช้ของที่ไม่หมดอายุ
แต่บางเคสน่ะพลอยยอมรับว่าจะมีเขาค่อนข้างมีฐานะ

เพื่อจะให้อาสาเราได้เอาเงินตรงเนี้ย
ไปซื้อเครื่องสำอางที่ขาดเป็นค่ารถ

ขวัญก็เอาเงินที่ที่ที่ได้มาตรงเนี้ยที่หยอดกระปุกไว้อะ

ถ้าอาสาท่านใดรับแล้วไม่สบายใจ
ปอยแนะนำให้ไปหยอดวัดเลย ตู้วัดเลยทำบุญ
บอกไม่ถูก รู้แต่ว่าทำแล้วมันมีความสุข
ทำแล้วได้เห็นเขาหน้าตาดีขึ้นถ้าเป็นเราอะ
ถ้าเราตายไปเราคงไม่อยากตายในสภาพที่แบบ

พลอยแค่เห็นญาติเขายิ้มเขามีความสุขได้
เกาะ ร่างผู้เสียชีวิตครั้งสุดท้ายอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป